คุณผู้ชมครับ ที่เมืองมาดิสัน รัฐวิสคอนซิลในสหรัฐอเมริกานั้น
มีมหาวิทยาลัยวิสคอนซิลตั้งอยู่

ษาและมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับสหรัฐ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ติดตามความสัมพันธ์อันดีทางการศึกษาของไทยกับสหรัฐ
ผ่านมหาวิทยาลัยวิสคอนซิลนี้ได้กับคุณชัยรัตน์ถมยาครับ
นี่คือสาราที่เราเห็นจนคุ้นตาในประเทศไทย
แต่สาราหลังนี้ถือเป็นความแปลกใหม่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ให้ชวนค้นหา
สำหรับชาวอเมริกันที่ได้ชม
ศาลาไทยแห่งนี้ตั้งอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์โอบริดจ์ในเมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินของสหรัฐ
เป็นสาราหนึ่งในสี่หลังที่ตั้งอยู่นอกประเทศไทย
และเป็นหลังเดียวที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐ
สาราแห่งนี้เป็นของขวัญที่รัฐบาลไทย
และสมาคมสิทธิ์เก่านักเรียนไทยมหาวิทยาลัยวิสคอนซินมอบให้
โดยมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัย
ที่มีคนไทยมาศึกษามากที่สุดในสหรัฐ
โรเบอร์ต้าสลัดกี้ผู้อำนวยการสวนโอบริชบอกว่า
จากความสวยงามที่ทำให้สาราไทย
ติดสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเว็บไซต์นำเที่ยวชื่อดังแล้ว
สาราไทยแห่งนี้ยังช่วยสร้างความเข้าใจ
ระหว่างคนไทยและคนอเมริกันได้ด้วย
โรเบอร์ต้าบอกว่าสวนโอบริดต้องการที่จะเป็นตัวอย่าง
ในการเป็นสื่อกลางการเรียนรู้วัฒนธรรมของชาติอื่น
และก็ได้อาศัยสาราไทยในการจัดงานเทศกาลต่าง
เพื่อเป็นการเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของไทย
โรเบอร์ต้าเล่าต่อว่าคนไทยชอบมาดูสาราไทยในฤดูหนาว
ที่มีหิมะปกคลุมเพราะไม่มีในเมืองไทย
สาราแห่งนี้นอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมไทยแล้ว

สาราแห่งนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพด้วย
โรเบอร์ต้าเล่าว่าสาราแห่งนี้ถูกส่งเป็นชิ้นมาประกอบที่นี่
และเครื่องบินที่นำช่างไทยโดยสารมา
เป็นเครื่องบินลำสุดท้ายที่ได้รับอนุญาต
ให้ลงจอดที่สนามบินในชิคาโก
หลังเกิดเหตุวินาศกรรมสหรัฐ สิบเอ็ด กันยายน
มีชาวเมืองจำนวนมากหลั่งไหลมาเขียนข้อความ

ซึ่งนำไปใส่ไว้ใต้หลังคาของสารา
คนที่เมดิสันคิดว่าสาราไทยแห่งนี้

มาในห่วงเวลาที่คนอเมริกันต้องการสิ่งเยียวยาทางจิตใจ

แม้สาราไทยแห่งนี้ไม่ได้รับการออกแบบ
ทนต่อหิมะที่ตกหนักในรัฐวิสคอนซิน
แต่ก็สามารถตั้งตรงานมาได้นานนับสิบปี
แต่ก็มีบางส่วนที่ต้องการการบำรุงรักษา

ในการระดมทุนเพื่อการซ่อมแซม
ที่นี่คือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน

ในวิทยาลัยของไทยและมีภรรยาเป็นคนไทย
ได้พาไปดูมุมหนังสือไทยที่มีหนังสือหลากหลาย
ที่หลายเล่มหาอ่านได้ยากในประเทศไทย
หรือแม้แต่ไม่ได้พิมพ์ออกมาวางขาย
และลี่บอกว่าการที่ห้องสมุดมีหนังสือภาษาไทย
และที่เกี่ยวกับประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ก็เพราะที่นี่มีวิชาไทยศึกษา ซึ่งมีสอนไม่กี่แห่งในสหรัฐ และหนังสือเหล่านี้ได้มาจากความร่วมมือของหลายฝ่าย ถ้าคุณไปห้องสมุดสมมติว่าถ้าไปห้องสมุด
คุณจะเห็นมี แปดสิบเจ็ด รายการมาจากมชที่เพิ่งได้มานะ แล้วก็มาจากผลงานของอาจารย์มชทั้งสิ้น นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ที่เพิ่งได้ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้จากธรรมศาสตร์ เพราะว่าผมอาศัยศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์เป็น
หลัก ที่จะหาหนังสือนอกจาก Library Congress ที่มี โทษมีสำนักงานที่กรุงเทพอาจจะ อาจจะไม่ทราบใช่ไหมครับ เขามีสำนักงานที่กรุงเทพที่จะแสวงหาหนังสือผ่านเขาด้วยแต่ว่าเขาหาแค่ส่วน
เราก็เลยอาศัยศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์หาอีกส่วนหนึ่ง ในบรรดาหนังสือไทยที่มีอยู่อย่างมากมาย
มีอยู่ชุดหนึ่งที่พิเศษที่สุด
และนี่ก็คือหนังสือพระไตปรีดก
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
พระราชทานให้กับห้องสมุดหลายแห่งในสหรัฐ

ซึ่งต้นฉบับดั้งเดิมยังคงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีที่นี่

ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้ชมฉบับดั้งเดิม
ลี่บอกว่ายังคงมีการถกเถียงกันถึงจุดประสงค์
การพระราชทานพระไตปีดกมาในยุคนั้น

ส่งหนังสือพระไตรปิฎกต่างประเทศ
ให้เข้าห้องสมุดที่สหรัฐที่ยุโรปไม่ทราบ

ฉบับที่เขาสั่งให้ชำระใหม่

ทั้งทั้งชุด สี่สิบ เล่มนะ

แต่เข้าใจว่าจุดประสงค์ของในหลวง

ประเทศนอกเช่นสหรัฐรู้ว่า

ตอนนั้นมีวัฒนธรรมประเพณี
แล้วก็เจริญพอสมควรนะ
แม้แต่ว่าทางนี้รับก็อ่านไม่เป็น

แต่เรายังเก็บไว้ตัวเล่มยังอยู่

จะเป็นที่รวบรวมหนังสือเกี่ยวกับประเทศไทย

ระหว่างไทยกับสหรัฐได้มากขึ้น

รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา